หลายคนบอกว่าหมูทะต้องมา

เพราะว่าหนาวเราไปกินหมูกระทะอุ่นหน่อย

แล้วตามงานวงงานวัดเดี๋ยวนี้ก็มีหมูกระทะใช่ไหม

ปรากฏว่าเธอได้ของแถม อะไร
ของแถมที่มานี่คือแบบเป็นปื้นเป็นแต้มแดงเป็นผื่นเต็มตัวไปหมดเลย

มันต้องมาจากอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในหมูกระทะแน่เลย

ดูสิมันเป็นปื้มเป็นจ้ำภาพนี้น่ากลัวมาก

เรื่องของสารปนเปื้อนในเนื้อสัตว์อะไรต่างเนี่ยนะฮะ
คุณจำได้ไหมก่อนหน้านี้เราเพิ่งรายงานข่าว
เหมือนกับไอ้ทลายโรงงานที่แบบหมูแช่ฟอร์มาลีนจำได้ไหม

หมูเนี่ยเตรียมที่จะส่งร้านหมูกระทะต่างแล้ว
นี่คุณผู้ชมที่ให้ดูผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณเบลนะคะอายุยี่สิบปี
จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดกับเธอมาสักพักนึงแล้ว
ตั้งแต่กลางปีเพราะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งมิถุนา

คนแบบไปรีโพสต์เธอรีทวิตเธอเพียบเลยนะเป็นสามหมื่นกว่าครั้งอะ
เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่ามีงานวัดแถวเจริญกรุงก็แถวบ้านแหละ
แล้วที่งานเขาก็มีร้านหมูทะออกมาออกบูธมาออกงาน

พอตอนเช้าตื่นมายังไม่เจอปื้นแดงหนักขนาดนี้นะ
ตอนแรกเป็นแค่ผื่นเม็ดที่ข้อมือก่อน
เฮ้ยฉันคงเป็นภูมิแพ้นี่คือคุณเบลค่ะ
คุณเบลก็เออคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใช้ชีวิตตามปกติจากข้อมือมาที่คอมาที่แขนมาที่ขา
คุณเบลก็เลยกินยาแก้แพ้ไปก่อนแล้วก็ไปหาหมอ
หมอก็บอกว่าคนไข้น่าจะเป็นลมพิษนะ
หมอฉีดยาให้จื๊ดหนึ่งเข็มหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน
หลังจากนั้นอาการมันไม่ดีขึ้นเลย
กลายเป็นว่ามันลามไปทั้งตัว
แล้วแม่บอกว่าเบลลูกคราวนี้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ
แล้วรอบนี้นะมีอาการคือเริ่มหายใจไม่ค่อยออกแล้ว
รู้สึกเหนื่อยความดันต่ำนี่ต้องเข้าห้องฉุกเฉิน

คุณลองฟังนะ ลองฟังคุณเบลเขาบอกว่าเธอทรมานขนาดไหนค่ะ ตามที่พี่เห็นในรูปประมาณ
ว่าที่มันจะเป็นลายๆอะมันก็เริ่มขึ้นเหมือนออกดอกอะพี่แบบทั้งตัวเลยอะค่ะ ใช่ใช่มันเหมือนออกดอกดอกดอกดอกดอกทั้งตัวแล้วหมอเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกดอกก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายหายหายยุบยุบยุบยุบยุบลงมาอะไรอย่างนี้แล้วคือแล้วพอช่วงออกดอกมันทรมานมาก นี่ไงเธอบอกว่าทรมาน
มากแล้วก็พอตรวจเลือดดูนะเธอบอกว่าไออาการที่เธอเป็นเนี่ยมันน่าจะมาจากพวกสารปนเปื้อนมันคือสารเคมีที่แช่อยู่ในปลาหมึกกรอบอะค่ะคุณผู้ชม
น้องเบลเนี่ยไปกับเพื่อนก็จริงแต่ มีน้องเบลคนเดียวไงที่กินปลาหมึกกรอบแล้วก็มีอาการแบบนี้เพื่อนคนอื่นไม่ได้เป็นอะไรครับ
นำแล้วนะคะ ว่าจะต้องเลี่ยงพวกอาหารทะเลที่แช่พวกฟอร์มาลีน สารกันบูดสารแต่งกลิ่นต่างๆเนี่ย ไม่ใช่แค่หมูกระทะนะ ปลาดิบเอยซูชิเอย บอแรกที่อยู่ในปลาหมึกกรอบ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน ครับ ต้องระวังนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกแบบปลาหมึกกรอบจากการสำรวจแล้ว
บอกว่ามันมีสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนมากที่สุดเลย

มันจะเกิดพิษต่อระบบร่างกายและอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ

ในการที่จะเลือกสรรอะไรนะวัตถุดิบต่างมาจากแหล่งที่ปลอดภัย
เพราะลูกค้าเองก็ไม่รู้หรอกว่าวัตถุดิบเหล่านี้มาจากไหนนะ